มันดูแปลกประหลาดเหลือเกินมันคลอดออกมาแล้วเฮ้ย

อะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นไปดูกันหน่อยครับ
เป็นบ้านของคุณตาสำเร็จรอบรู้เจนและคุณยายทองเหลือรอบรู้เจน

เขาก็เล่าว่าตนเองมีวัวเพศเมียที่ชื่อว่าอีแดง

อีแดงแบบเขาเรียกกันแบบบ้านแบบนี้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะสีมันเป็นน้ำตาลแดง
ก็เลยเรียกอีแดงแล้วมันก็คลอดลูกออกมา
มีกันทั้งหมดห้าตัวสี่ตัวปกติ

มันก็ต้องพับซ้ายพับขวาอย่างนี้แหละครับ
มันไม่เหมือน วัว ตัวอื่นๆทั่วไปรูปร่างมันผิดลักษณะหัว ใหญ่ยังกับลูกมะพร้าวเนี่ย เท่านั้นเอง สงสาร จัง อืม อ๋อ
โอ้โหชาวบ้านพอรู้ข่าวก็มามุงดูกันแบบไม่ขาดสายเลยนะ
ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเพียบแล้วก็มีเด็กมาดูกันด้วย
เขาบอกว่าลูกบัวตัวนี้นะเกิดมาเนี่ยในวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
โอ้โหคนเขาก็จดเลย จดวันเกิดบ้างจดช่วงเวลาเกิดบ้าง
คิดว่ามันจะมาให้เลขเด็ดอะไรประมาณนี้แล้วแถมบ้านเลขที่นะ
ผมย้ำให้อีกครั้งแล้วกันเผื่อใครมองไม่ชัด
ค่ะเมื่อกี้ก็ชัดอยู่นะคะคุณ
กลัวใครจะเพิ่งเปิดมาดูช่วงนี้ก็เล่ากันไปเลยแล้วกันว่าบ้านเลขที่เขาหนึ่งสามศูนย์นะครับ
หลังก็ต้องไม่ได้อะไรสิเนี่ยชัดขนาดนี้
แล้วที่สำคัญลูกวัวตัวนี้ชื่อมันเป็นมงคลเพราะเขาเชื่อว่ามันมาในช่วงเวลาที่เป็นวันดีเวลาดี
ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าวันดีเพราะว่าเขาเกิดในวันที่เป็นสิริมงคลนั่นเอง
ตอนนี้คุณตาแล้วก็คุณยายเขากำลังรอนะไม่ได้รอชาวบ้านมาขอเลขเด็ด

เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอหรือว่าผู้รอบรู้เนี่ยนะครับมาตรวจสอบดูหน่อยถึงความแปลกประหลาดของเจ้าวันดีอีกที
ว่าจะช่วยมันยังไงจะทำยังไงดีเกิดมันแบบไม่สบายขึ้นมา
เพราะมันเกิดมาก็ผิดรูปผิดร่างอยู่แล้ว

ยังไงรักษายังไง มีชีวิตอยู่รอดได้นานเท่าไหร่หรือเลี้ยงยังไงต่อไป
เนาะ ค่ะ ใช่ แล้ว สัตว์ก็เป็นชีวิตหนึ่งชีวิตเหมือนกันนะ ใช่แล้ว
เขาเกิดมาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาให้ถึงที่สุดเลยนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมน่าสงสารจะตาย